จริงแต่ก็ไม่ไม่ค่อยได้ศึกษามาก่อน

มันยังไงคะป้าแตน คือ
จริงด้วยด้วยความที่ตัวหนูเองอะ
เป็นเป็นพวกที่น้ำเหลืองไม่ดีตั้งแต่เด็ก
เป็นคนที่มีฝีอะไรแบบตลอด
ช้ำจ้ะ มันมีโอกาสแบบเรื้อรังถ้าถ้าเราไม่ผ่า อ๋อโอ้ยมันจริงๆต้องต้องรีบผ่าเพราะว่าตัวหนองตัวเชื้อเนี้ยค่ะ

แต่ว่าคือจริงมันเกิดจากที่วันนั้นน่ะ
แล้วก็เกิดอุบัติเหตุก็คือเหมือนแบบไปฟกช้ำ

แล้วประจวบกับภูมิต้านทานไม่ดี
ช่วงนั้นนอนน้อยอะไรมันก็เลยกลายเป็นติดเชื้อเลย

บางคนบางคนได้ยินมาว่าแบบ

แล้วก็เกิดจากว่ารักษาช้า

แล้วเราก็ไปหาไปหาหมอช้าไป
หมอบอกว่าคือมันลามไปกินเนื้อเริ่ม
เริ่มมันมันเริ่มกินเยอะขึ้น

พอมันลามปุ๊บก็ต้องผ่าเอาออก

หมอไม่ได้ตัดเนื้อนะคะ แต่ว่ามันคว้านเอาหนองออกไอ้หนองเนี่ยมันกินไปประมาณแบบแค่นิดนึงโชคดีโชคดี
ฝั่งเดียวเป็นฝั่งเดียวค่ะ เป็นฝั่งขวา
มีโอกาสกลับมาเป็นได้คุณหมอบอก เพราะว่าเชื้อพวกนี้บางทีมันยังไม่หมดไป
จริงพอแตได้ศึกษาปุ๊บเพื่อนแต่หลายคนหรือว่าคนที่รู้จักเป็นกันเยอะ
แล้วเขาบอกบางทีอะผ่าตัดสองสามรอบ บางคนแบบเป็นแล้วไม่หาย
พี่บิวกัลยาณีเป็นมาสองปีก็ไม่หายก็คือเข้าไปผ่าตัดตลอดอะไรเงี้ยแต่
แต่แต่ก็ขอภาวนาอย่าให้เป็น เพราะตอนนี้ก็หายสนิทแล้ว
ไซส์มันเห็นมาไซส์มันไม่เท่ากันมะ นิดเดียวค่ะ รู้สึกว่าข้างนี้จะบึ้มบึ้มกว่าหน่อยอะไรอย่างเงี้ย นิ
นึงนิดเดียว อ๋อแผลเป็นมีค่ะ ก็จะมีตำหนิเป็นแผล
เพราะว่ามันต้องเจาะผ่าตรงนั้น ตรงเนินอกนิดนึง หนูหนูหนูปล่อยวาง
เพราะว่าจริงมันเห็นแล้วค่ะถ้าถ้าสมมุติมีวันไหนที่ใส่ชุดแหวกหน้าอก
ก็อาจจะต้องเห็น แต่แต่รู้สึกว่ามันเป็นปกติ เพราะว่ามันคือสิ่งที่เราต้องเจออะ
ไม่เกี่ยวเลยค่ะไม่ไม่มีส่วนเกี่ยวกับการทำหน้าอกเลย
ก็บอกตามตรงว่ามันเกิดจากเราอะไม่ระวัง แล้วมันเกิดช้ำเพราะไม่กระแทกเขา
แล้วพอเป็นหนองมันอักเสบติดเชื้อมันก็เลยลามแค่นั้นเอง
ที่เราก็ระวังแล้วมันก็ขึ้นได้มันเกิดขึ้นได้แต่

แนวบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่กระแตยืนยันว่ายืนยัน มันไม่ได้มี

เติมให้มันเท่าๆกันไหมคะ อืมตอน
จริงๆหนูแอบถามเลยนะหนูอยากทำหน้าอกนะ
หมอบอกว่าต้องหยุดประมาณอีกปีหรือสองปี

ก็อาจจะทำได้

อีกสองปีอาจจะเป็นเทรนด์นมเล็กก็ได้นะคะ

ใช่แต่ว่าตอนนี้ก็รู้สึกว่า

มันเนื้อเนื้อมันมันโบอะเนาะ
เพราะว่าหนองมันกินนะคะ ใช่เรา ไปค่ะ
อันนี้หนูหนูไม่ได้มีความรู้ด้านนี้

แต่หมอแค่พูดว่าอาการของฝีที่เต้านม

ใช่แล้วผู้หญิงเป็นกันเยอะต้องระวังอะไร
หนูไปอ่านมาที่ที่พอจำความได้คือถ้าเกิดเมื่อ
เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกปวดหน้าอกคันหน้าอกแล้วมีรอยช้ำแดงให้รีบไปหาหมอ
แค่กระแทกเดี๋ยวหาย แล้วทิ้งไว้เป็นอาทิตย์จนเชื้อมันลามไงคะ
ก็เลยต้องกลายเป็นผ่าเอาหนองออก
ใช่ ยืนยันว่าตอนนี้คือของแท้ไม่ได้มาไม่ได้ไปทำอะไร ก็ไม่จ

ใช่ค่ะ แล้วก็เลยเดี๋ยวพอจริงๆเข้าโรงพยาบาลนานๆ
แต่คิดอะไรได้เยอะมากเพราะไม่เคยเกิดมา
ไม่เคยนอนโรงพยาบาลเป็นเป็นเดือนขนาดนี้ค่ะ
ก็อยากจะลองทำอะไรใหม่ๆ

ตอนนี้ก็ทำเพลงใหม่สามเพลงรวดเลย
ถามว่าเต้นเยอะไหมแต่ว่าเรียกว่าเปลี่ยนสไตล์

เป็นคนใหม่แต่ที่ดีกว่าเดิมอะไรอย่างนี้ค่ะ

อะก็นี้ต่อนะคะลูก
นี่ต่อนะนี่ต่อนะ
ก่อนที่ทำไม้ก็เสียใจ

สวัสดีครับสวัสดีครับ
แต่แต่แต่

สวัสดีครับ

สวัสดีครับ